ผลการตรวจสอบของสำนักงานด้านความปลอดภัยการบินของสหภาพยุโรป
ก็ทำให้ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์
ก็ได้มีการประเมินนะครับว่าจะสามารถช่วยเรียกความเชื่อมั่น
นอกจากนั้นแล้วจะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมการบินของไทยให้เติบโตอย่างต่อเนื่องครับ
วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์วิเคราะห์นะครับว่า
จะช่วยเรียกความมั่นใจให้แก่อุตสาหกรรมการบินของไทย
และทำให้รายได้ของสายการบินเต็มรูปแบบจะเติบโตต่อเนื่องที่ร้อยละสี่ถึงหกในปีหน้า
และสายการบินต้นทุนต่ำจะเติบโตร้อยละ
แต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงต้องเร่งแก้ไขปัญหาด้านการบินอย่างเร่งด่วนแล้วก็เป็นรูปธรรมนะครับ
เพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมการบินของไทย
ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายขับเคลื่อเศรษฐกิจของรัฐบาล
ในประเด็นการออกใบอนุญาตเดินอากาศและการเพิ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบ
คือสถานะความปลอดภัยด้านการบินแก่ไทยในระยะเวลาอันสั้นที่สุด
มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวยุโรปมีการเดินทางมากขึ้น
โดยปัจจุบันนักท่องเที่ยวยุโรปคิดเป็นร้อยละสิบห้าของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
และการบินไทยมีส่วนแบ่งการตลาด หนึ่ง ใน สาม ของเที่ยวบินเส้นทางยุโรปทั้งหมด
หรือว่า๑ล้านหกแสนที่นั่งจากห้าล้านหกแสนที่นั่งต่อปี
แต่ว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและโรงแรม
ซึ่งจะมีการประเมินในทุกครึ่งปี
และผู้ประกอบการโรงแรมควรเตรียมความพร้อมเพื่อหาลูกค้าใหม่ทดแทน
ในกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวยุโรปจะยกเลิกการจองห้องพัก
มุ่งเน้นรองรับลูกค้าชาวเอเชียให้มากขึ้น
โดยเฉพาะโรงแรมในเขตกรุงเทพมหานครสมุยภูเก็ตและพัทยา
ที่ยังคงพึ่งพาลูกค้าจากตลาดยุโรปเป็นส่วนใหญ่